ในช่วงสองวันที่ผ่านมานี้นะครับ
ยาเสพติดบริเวณสามเหลี่ยมทองคำ
ซึ่งก็เป็นส่วนหนึ่งของปฏิบัติการชัยยะสยบภัยรี
ที่เริ่มมาตั้งแต่ปลายปีที่แล้วนะครับ
โดยปฏิบัติการชัยยะสยบภัยรี หกสิบ
ตำรวจสามารถจับกลุ่มนักค้ายาเสพติดรายสำคัญ
ทำลายเครือข่ายแล้วก็ตัดวงจรยาเสพติดข้ามชาติ
เราจะย้อนไปดูปฏิบัติการนี้อีกครั้งจากรายงานครับ
ปฏิบัติการชัยยะสยบภัยรี หกสิบทับศูนย์
เริ่มขึ้นเมื่อวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมปี สองพันห้า
โดยพลตำรวจตรีสมหมายกองวิสัยสุข
รักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดในขณะนั้น
ได้นำกำลังชุดปฏิบัติการพิเศษชัยยะสยบภัยรี
และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าจับกลุ่มนายเล่าตาแสนลี่
นักค้ายาเสพติดในตำนานพร้อมยึดไอซ์ยี่สิบกิโลกรัม
ซึ่งเป็นปฏิบัติการล่อซื้อยาเสพติด
ภายในปั๊มน้ำมันของนายเล่าตาที่จังหวัดเชียงใหม่
พร้อมยึดทรัพย์กว่า หนึ่งพัน ล้านบาท
การจับกลุ่มครั้งนี้พบข้อมูลสำคัญ
คือแม้ว่ากลุ่มผู้ผลิตยาเสพติด
มีอยู่ในพื้นที่เดียวคือรัฐฉานประเทศพม่า

เมื่อผู้ลำเลียงยาเสพติดถูกจับ
เครือข่ายยาเสพติดจึงกลับมาฟื้นคืน
เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ปฏิบัติการชยสยบภัยรี หกสิบทับหนึ่ง
เน้นการยึดทรัพย์คีย์แมนคนสำคัญในเครือข่ายยาเสพติด
เริ่มจากการจับกลุ่มเท้าไซสนะแก้วพิมพาหรือเฮียลบ

ที่เข้าออกประเทศไทยมากว่า ห้า ปี
โดยมีชายหนุ่มถูกจับด้วยหนึ่งคน
คือนายรัชพล รัชพลพกรหรือกิมเล้ง

แต่ครั้งนั้นยังไม่มีหลักฐานเอาผิด
เราคิดว่าเป็นอย่างนั้นแต่ไม่ใช่

ก็บอกแล้วไงว่าชัยชนะ จำได้ไหม

กลายเป็นว่าชัยชนะเล็กกว่าศรีสุข
ถูกทางการลาวจับกลุ่มได้เมื่อวันที่หนึ่งเมษายน
ในความผิดฐานร่วมกันค้ายาเสพติด
ส่วนนายกิมเล้งถูกตำรวจบุกจับหน้าสถานบันเทิง
จังหวัดอุดรธานีเช้ามืดของวันที่สองพฤษภาคม
พร้อมยึดทรัพย์มูลค่ากว่า หนึ่งร้อย ล้านบาท
ในปฏิบัติการชัยยะสยบภัยรี หกสิบทับสี่
หลังชะล่าใจที่ตำรวจปล่อยตัว
เมื่อครั้งถูกจับพร้อมเท้าไซสนะ
จึงไม่ทันผ่องถ่ายทรัพย์สินไปยังบุคคลที่
ทั้งหมดเนี่ยยึดตรวจสอบทั้งหมดนะครับ
เพราะว่า จะว่ากันตามหลักฐาน

ก็พร้อมต่อสู้อยู่แล้วครับ
การบังคับใช้พระราชบัญญัติสมคบกัน
กระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติด
เน้นดำเนินคดีกับผู้ที่อยู่ในเครือข่าย
ฟอกเงินจากการค้ายาเสพติด
ในปฏิบัติการชัยยะสยบภัยรี หกสิบทับสอง
ทรัพย์สินบางส่วนของนายนัทพลนาคคำ
หรือบอยผาขาวเครือข่ายเท้าไซสนะ

และดาราสาวณปภาตันตระกูลภรรยา
เหตุเพราะรถยนต์หรูและเงินจำนวนหนึ่งล้านห้าแสนบาท

จะปฏิเสธตั้งแต่ในชั้นการจับกลุ่ม

แต่ไม่ได้ปฏิเสธความเชื่อมโยงกับทรัพย์สินของบอยผาขาว
ส่งผลให้เขาถูกควบคุมตัวในเรือนจำพิเศษ
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมจนถึงปัจจุบัน
ส่วนแพทย์นับประพาอายการสั่งไม่ฟ้อง
พฤติการให้โดยเสน่หาฉันสามีภรรยา
ต่อมาในปฏิบัติการชัยสยบภัยรี หกสิบทับสาม
ได้จับนายจิมมี่ซุยชาวไต้หวัน
โดยจากข้อมูลพบว่าใช้เมืองไทยเป็นศูนย์กลางสั่งซื้อและขายยาเสพติด
พร้อมยึดทรัพย์สินที่ถือครองโดยภรรยาชาวไทยรวมกว่า หนึ่งร้อย ล้านบาท
ปฏิบัติการครั้งนี้ตำรวจยังได้ยึดทรัพย
ขบวนการโพยกวนแหล่งฟอกเงินของนักค้ายาเสพติด
ในอำเภอสะดาวจังหวัดสงขลาของเฮียเตียวหรือเตียวบุยฮวด
นักธุรกิจชาวมาเลเซียที่ขณะนี้หลบหนีการจับกลุ่มอยู่ในประเทศมาเลเซีย
ล่าสุดปฏิบัติการชัยยะสยบภัยรี หกสิบทับห้า
มุ่งหวังจะใช้ความร่วมมือระหว่างประเทศในกลุ่มสามเหลี่ยมทองคำ
ประกอบด้วยพม่าลาวและไทย
เพื่อยุติแหล่งผลิตยาเสพติดในประเทศเพื่อนบ้าน
ถ้าเราไม่ทำยุทธศาสตร์ในการปิดล้อม
ตรงที่เป็นโรงงานผลิตเลย
เราจะตอบ สังคมได้ไงว่าเราทำอะไรไปบ้าง
การทำ หกสิบทับห้า เนี่ยเป็นการเริ่มต้น
ที่จะให้แต่ละประเทศที่อยู่ในกลุ่ม เซฟแม่โขง

มาร่วมกันคิดได้ล่ะ พิสูจน์ทราบ
เราอาจจะไม่สามารถทลายโรงงานได้ไม่มีปัญหา
แต่เรามีบุคคลตามหมายจับที่เราส่งไปให้ พม่าลาว
เขมร จีน เรามีส่งให้หมด
แม้ว่านี่จะเป็นครั้งแรกที่พม่าเข้าทลายโรงงานผลิตยาเสพติด
ในจังหวัดท่าขี้เหล็กและยึดยาบ้า สามสิบ ล้านเมตร

แต่สิ่งสำคัญคือการประสานขอตัวผู้ต้องหาตามไหมจับคดียาเสพติดรวม สามสิบเอ็ด คน
แม้ว่าในปฏิบัติการชัยยะสยบภัยรี หกสิบทับห้า
จะไม่มีภาพการส่งมอบตัวผู้ต้องหาตามหมายจับเกิดขึ้น
แต่ในทางการข่าวเชื่อว่าประเทศเพื่อนบ้านให้ความร่วมมือตามลำดับ
วิมลวันธรรมพักดี ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน